อันนี้เป็นประเพณีพื้นบ้านที่จังหวัดชายภูมินะ
ชาวบ้านเขามารวมตัวกันแล้วแต่งตัวเป็นผี
แต่งกายเป็นผีมาร่วมขบวนในประเพณีผีซุ่ม

ม่วนคักม่วนแน่
อันนี้มันประเพณีอะไรนะ ประเพณีผีสุ่ม

แล้วคือแต่งตัวอย่างนี้มันไม่ได้ดูน่ากลัวนะ
ไม่ได้เป็นตายานนะจ๊ะ มันน่ารักมันน่าฮักนะจ๊ะ เฮ้ยเออ
มาน่ารักมากแล้วมีแบบหลากหลายผีมีตั้งแต่ยมทูตยมบาลยันผีเนี่ย

ไม่รู้มาเต็มไปหมดเลยผีสุ่มไงเยอะจริง
คือสุ่มคือมั่วไปหมดอะ
ไม่ใช่สุ่มไก่ด้วยไม่ใช่สุ่มมั่วด้วยนะคะ
แต่ว่าเขาแต่งตัวมาสืบสารประเพณีผีสุ่มที่มีหนึ่งเดียวในโลก
เป็นประเพณีนะคะคุณเป็นประเพณีของชาวบ้านเซี่ยวน้อย
อยู่ในตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
เขาจัดขึ้นทุกปีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
รวมไปถึงผีเร่ร่อนสัมภเวษีใช่ไหม
หรือผีที่เอาสุ่มมาคลุมหัวเพราะ อายที่ว่าไม่มีลูกหลานทำบุญไปให้
ในปีนี้นะคะเขาจัดขึ้นในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานี่
วันที่เก้าถึงสิบกันยายน
วันที่เก้าเนี่ยค่ะเขาจะมีการทำพิธีถวายข้าวของต่างต่อ
อนุสวรีเจ้าพ่อพระยาแลและหรือพระยาพักดีชุมพลเนี่ยนะคะ
เจ้าเมืองคนแรกผู้ที่เป็นคนก่อตั้งเมืองชายภูมินั่นแหละ
เพื่อแห่ขบวนบอกกล่าวและบอกบุญค่ะ
แห่กันไปนะคะบอกบุญที่บริเวณชุมชนตลาด
สุ่มไปตามหมู่บ้านแล้วตามหมู่บ้านต่างในพื้นที่ในตำบลนะคะ
แล้วก็จะวกกลับมายังวัดสมศรี
เพื่อร่วมกันนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้รับบริจาคมาจากชาวบ้านเนี่ยค่ะ
มารวมกันมารวมจุดข้าวสาก
ทำพิธีถวายข้าวสาก
นี่นี่รวมโอ้โห

แล้วก็เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผีบรรพบุรุษ
รวมไปถึงผีเร่ร่อนด้วยนะคะและก็ยังมีการเปิดประตูนรก

ถึงว่า คุณชนะ เออ ยังไง

เปิดประตูนรกปล่อยผีออกมาผีจะได้ออกมารับบุญ
น้องใบตองเราไม่ได้ไปเดินตรงนี้เมื่อวาน
อย่าโกหกคุณผู้ชมเมื่อวานเราไปแถวท่าน้ำนนท์อยู่เลย

แปลว่าเรายังไม่ได้ส่วนบุญ

นี่แหละก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิ
ท่านก็บอกว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โหน่ารักมาก

ให้ดูบรรยากาศประเพณีหนึ่งเดียวในโลก